นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะพาไปที่บ้านกกอกค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะโรงพักเมืองมุกดาหารนะคะ
เรียกลุงพลไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
คราวนี้โดนข้อหานักเป็นข้อหาที่สี่

ช่วยไว้เยอะ ช่วยไว้เยอะเลย ดังมากเลยนะ
นี่นี่ดูเหมือนกำนันนะดูใส่เสื้อ
นี่คือลุงพลค่ะนายชัยพลวิพานะคะ
ก็เดินทางมาที่โรงพักพร้อมกับยูทูปเบอร์ป้าแตนนะคะ

มารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นี่โทษสูงสุดนี่ถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ

เพราะว่าไม่ได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ใช้เวลาไปเซ็นรับทราบสักประมาณสามสิบนาที
หลังจากนั้นก็กลับออกมาค่ะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
สำหรับลุงพลเองมีการถูกออกหมายจับสามข้อหา
ก็คือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบิดามารดา
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
แล้วก็กระทำการใดแก่ศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ซึ่งสามข้อหาโทษสูงสุดคือ
จำคุกสิบห้าปีสารอนุญาตให้ประกันตัวลุงพลนะคะเพราะ
ว่าไม่มีพฤติกรรมพฤติการหลบหนีค่ะ

ตาชาญหลาโพนะคะ

บอกว่าฐานความผิดเจตนาฆ่าเนี่ย

วันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยก็คือ
พฤษภาปีหกสามใช่ไหมคะ
ช่วงเช้าเนี่ยนะตาชาญลุงพลป้าแตนอยู่ด้วยกันที่ไร่นาเป็นไปไม่ได้เลย
ลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุ
แล้วตาชาญบอกว่า พร้อม ที่จะไปเป็นพยานให้กับลุงพลอย่างแน่นอนเป็น พยานเลย
ยืนยันว่าคนในครอบครัวทุกคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ณแต่ณแต่ณของน้องชมพู่ว่าไง
ว่าเหมือนมีรางสังหรณ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าลุงพลจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้แกก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะแต่วันที่ลุงพลโดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเมื่อวาน
เป็นวันที่กรณีผู้กำกับโจ้จะมอบตัวพอดีเลย

เขาบอกว่ามันต้องการจะกลบข่าวอะไรหรือเปล่า
วันที่น้องหายน่ะแปดโมงเก้าโมงอยู่ที่ไล่เลย
ซึ่งตรงนี้ตาชานี้พร้อมเป็นพยานให้แน่นอนแล้ว

ซึ่งตาชาญก็เชื่อตรงนี้แน่นอนเลยครับ
เปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ เชื่ออยู่แล้ว
ลูกทั้งหมดเลยไม่เชื่อแน่นอนว่าไม่มีใครฆ่าไม่มีใครทำทั้งลูกเขยลูกสาวแหละ
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยนาแตจะเป็นคนชอบถ่ายไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา
ในบางส่วนบางส่วนนะแต่ก็ให้กับเจ้าหน้าที่ไป
แต่บางส่วนนั้นแต่เขาขอเก็บไว้ขอเก็บไว้ว่า
บางทีก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะครับเพราะให้ไปหมดกลัวว่าตัวเองจะเกิดอันตราย
ข่าววันนี้มันดูพอดีพอดีกับข่าวใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้น
ก็ ถ้าใครแบบ ติดหนึบจริงนะครับเขาจะรู้เลยว่าอ๋อออกรถวันนี้
แล้วก็มีหมายมาใกล้ใกล้เคียงกันนะครับหมายออกมาโดนเรียกกันทั้งครอบครัวนะครับ
พออันนี้มาปั๊บอันนี้ก็เพิ่มปุ๊บมันก็เลยก็แล้วแต่ครับว่าใครจะมอง
แต่ว่านาแตมองว่ามันก็เหมาะเจาะอยู่นะ เราก็มองอยู่แล้วว่า
ตั้งแต่ออกหมายจับมานะครับมันคงถ้าถ้าเจ้าหน้าที่มีข้อมูลอะไรหนักแน่น
มันคงไม่ไม่ไม่ยืดมาขนาดนี้แต่ถ้ายืดมาก็มีเหตุผลที่ทำไมมันต้องยืดนะครับ
อ่าทีนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า
กฎหมายกำลังเริ่มทำงานแล้ว
ไม่ขอฝากอะไรถึงลุงพลแต่ฝากให้กำลังใจแม่ของน้องชมพู่
สู้นะคะ ครับ